ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะครับ
ผักสดสะอาดปลอดภัยแบบนี้เติบโตได้ดีทางภาคเหนือ
เพราะว่าอากาศหนาวเย็นลงผักบางชนิดก็เติบโตสวยงามนะคะ
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้ยังต้องเจอกับฝนอยู่ค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศจากโมเดลวินดี้นะคะจะเห็นว่าตอนนี้ภาคเหนือหรือว่าบริเวณแนวเทือกเขา
จะมีอุณหภูมิลดลงอีกประมาณหนึ่งถึงสามองศา
สังเกตจากโมเดลที่แสดงสีเขียวแบบนี้แสดงว่าอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยทีเดียว

ขณะเดียวกันค่ะจะมีลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมตอนกลางและตอนล่างของประเทศ
จึงทำให้ภาคใต้เนี่ยยังคงมีฝนเป็นลักษณะฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางตกสะสมนะคะ
ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ
ตรวจสอบการพยากรณ์อากาศคาดการณ์กันล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้าพฤศจิกายนกันเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานดึกถึงเช้าเนี่ยอากาศหนาวเย็นค่ะ
ส่วนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยและมีฝนตกด้วยนะคะ
เกษตรกรจึงควรดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงอุณหภูมิเปลี่ยน
และไม่ควรตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้งเพราะอาจจะมีฝนตกทำให้พืชผลเสียหายได้
และควรควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นเช้าอากาศเย็นฝนอุณหภูมิจะสูงขึ้นอุ่นขึ้นเล็กน้อยและอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะ
เกษตรกรก็ต้องควรดูแลพืชผลการเกษตรไม่ควรตากไว้ในที่กลางแจ้งค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพื่อเพิ่มออกซิเจนในสัตว์น้ำด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงค่ะเน้นตกทางตอนล่างของภาคนับตั้งแต่ชุมพรลงไป
จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
จึงยังต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยนะคะ